ไปดูนะครับที่คุณวรพรบอกว่าวันนี้กกตหัวบันไดไม่แห้งนะครับ
ใครไปก่อนไปหลังไปเรื่องอะไรนายเอกชัยก่อนเลย
นายเอกชัยหงกังวานนะครับคนนี้เขาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่แล้วนี่นี่คนนี้นะครับ
ไปยื่นกรกตนะครับให้สอบพฤติกรรมแล้วก็หลักฐานที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเอาเอกสารต่างๆมายื่นน่ะ
กรณีนะครับให้ตรวจสอบหุ้นไอทีวีเนี่ย เอกสารต่างๆเนี่ย มันไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าเขาตั้งข้อสังเกต
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกตนะครับ
นายเอกชัยหงส์กังวานนักเคลื่อนไหวทางการเมืองมายื่นเรื่องให้กกตนะครับตรวจสอบการกระทำของนายเรืองไกรครับ
ที่มายื่นเรื่องให้ตรวจสอบการถือหุ้นไอทีวีของนายพิธาน่ะนะครับคือเขาเห็นว่าเขาตั้งข้อสังเกตว่า นะครับ
หนึ่งในหลักฐานคือบันทึกรายงานการประชุมของผู้ถือหุ้นระบุว่าไอทีวียังเดิมกิจการสื่ออยู่นะ
มันไม่ตรงกับคลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมได้ดูไปสองวันนี้ผมว่าได้ดูหลายรอบแล้วนะครับ
ที่นายพานุวัฒน์ขวัญยืนหนึ่งในผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาถามอะถามนายคิมสิริทวีชัยกรรมการผู้อำนวยการบริษัท
แล้วก็ตอบว่ายังไม่มีการดำเนินการใดเกี่ยวกับเสือนะ คือกรณีนี้เนี่ยนะครับ
นายเอกชัยเขาบอกว่าอาจจะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติบริษัทมหาชน
และกรณีของนายเรืองไกรนะครับอาจจะเข้าข่ายความผิด
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส
ส่วนกรณีของนายพานุวัฒน์ที่พบว่ามีความสัมพันธ์กับนายนิกนายนิก
แสงสิรินาวินอดีตสสพรรคภูมิใจผู้สมัครครับ
อดีตผู้สมัครสอสอพักภูมิใจไทยเนี่ยนะอาจเป็นไปได้ว่า
เบื้องหลังในการทำรายงานประชุมเท็จหรือเปล่า
เอาลองฟังเสียงคุณเอกชัยเขาตั้งข้อสังเกตหน่อยฮะ ก็เลยอยากให้ทาง
กกตเนี่ยสอบสวนทั้งคุณคิมทั้งคุณเรืองไกรแล้วก็คุณนิก
รวมทั้งคุณพานุวัฒน์ด้วยเพราะว่าดูแล้วเหมือนกับ
มันเป็นการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมา ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้สนใจกรณีคุณพิธานะ
ผมสนใจว่ากรณีการรายงานใช้รายงานการประชุมอันเป็นเท็จเนี่ยมาแจ้งเนี่ย
ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นการตบตาเป็นการกันแกล้ง
และอยากให้ทางกกตเนี่ยดำเนินคดีพวกเขาทั้งสี่คนนี้ครับ
นอกจากนี้นายเอกชัยยังเห็นว่าการที่นายเรืองไกรนะครับ
เป็นผู้สมัครสอสอของพักพลังประชารัฐ
แล้วนายนิกเป็นผู้สมัครสอสอของพักภูมิใจไทยนะ
เป็นไปได้ไหมว่าทั้งสองพักอาจจะอยู่เบื้องหลัง
เขาคิดนะเขาคิดนะครับ
เบื้องหลังในการวางแผนที่จะใช้เอกสารเท็จเนี่ย
ในการร้องเรียนนายพิธาจึงขอให้กรกตสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมในประเด็นนี้ด้วย
เพราะหากมีหลักฐานเชื่อมโยงก็ขอให้กกตสั่งยุบพักทั้งสองพักทันทีครับ
กกตเองเนี่ยนะคะวันนี้ก็มีคนเรียกร้อง
มีคนยื่นเรื่องหลายหน่วยทีเดียวนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือนายวิโรธลักษณะอดีศรว่า
อันนี้ก็เป็นการออกมาเรียกร้องหลังจากที่มีกระแสมาบอกว่า
ทางกรกตนี้ได้ทยอยรับรองสสที่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วหลายเขตนะคะ
วันนี้คุณวิโรธออกมาเรียกร้องให้กรกตกับคณะทำงานเนี่ย

เพราะว่ามีการรับรองผลเลือกตั้งสสเขตไปแล้วบางส่วน
แต่ก็มีอีกหลายรายที่ยังไม่ได้รับรองผลนะคะ
ส่วนกรณีที่กรกตเปลี่ยนโซโลแกนค่ะ
จากสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมเป็นสุจริตเที่ยงธรรมชอบด้วยกฎหมาย
เรื่องนี้ก็ข้องใจนะคะว่าทำไมถึงตัดคำว่าโปร่งใสออกไป
คุณวิโรธบอกส่วนตัวอยากให้เอากลับมา
เพราะว่าปัจจุบันนี้กกตถูกตำหนิอย่างหนักในการถูกตำหนิในการทำงานอย่างมากค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงเรียกร้องวันนี้พูดถึงกกตนะคะ
ขณะที่สำนักงานกรกตมีไปอีกสองกลุ่มนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือนายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือไผ่ดาวดิน
กับนางสาวพัสราวลีธนกิจวิบูรณ์ผลหรือมาย
กลุ่มไอลอร์และเครือข่ายภาคประชาชนเฝ้าสังเกตการเลือกตั้ง หกสิบหก
เนี่ยค่ะไปยื่นหนังสือถึงกกตให้เร่งรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
ไอลอว์เนี่ยเขาบอกว่าจนถึงขณะนี้ผ่านไปเดือนนึงแล้ว สามสิบ วันแล้วนะคะ
การรับรองยิ่งล่าช้าอาจจะมีผลต่อการตั้งรัฐบาลใหม่ นะคะแล้วก็ ยังมีกำหนดกรอบไม่เกินหกสิบวันด้วย
แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องรอจนถึงครบรอบกำหนด
เพราะฉะนั้นย้ำว่ายิ่งนานก็ยิ่งทำให้ประชาชนเกิดความเคลือบแคลงค่ะ เราทุกคนเนี่ยทราบผลแล้วนะครับว่าใครชนะในเขตไหนและคะแนนรวมออกมาเป็นอย่างไรกกต.สามารถรวบ
วมคะแนนและประกาศคะแนนได้เรียบร้อยแล้ว เราเหลือขั้นตอนสำคัญคือกกตต้องประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการนะครับ
ถ้าไม่มีขั้นตอนนี้ เราก็ยังเปิดสภาไม่ได้ ยังประชุมสภาไม่ได้
และเลือกนายกรัฐมนตรีตั้งรัฐบาลใหม่ไม่ได้นะครับ
เวลา สามสิบ วันถือว่าเป็นเวลาที่นานพอสมควรนะครับ
เราทราบว่าตามกฎหมายแล้วกรกตมีเวลามากถึงหกสิบวัน
สำหรับการประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการ
แต่กกตไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานขนาดนี้ก็ได้นะครับ
ส่วนมายพัสราวลีเนี่ยก็บอกว่ามาที่เนี่ยที่กกตไม่ได้มากดดัน
แต่มาสอบถามถึงเหตุผลเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
เต็มไปด้วยความคาดหวังของประชาชนค่ะ
หลายก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนเกิดข้อสงสัยอยู่แล้วเนาะยิ่งถ้าช้าเข้าไปอีกเนี่ยหมายคิดว่ามันก็ไม่เป็นผลดีกับกกตค่ะเพราะฉะนั้นควรรีบรับรองผลการเลือกตั้งดีกว่าค่ะ แล้วเธอก็ย้ำด้วยนะคะว่าถ้ากกต.ทำหน้าที่รับรองได้รวดเร็วก็ยิ่งเป็นผลดีแล้วก็จะทำให้กระบวนการประชาธิปไตยเดินหน้าได้ตามปกติค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้